ส่วนที่ลบบุรีนะครับมีคุณแม่ท่านหนึ่งอายุเยอะแล้วนะฮะ
วัยเจ็ดสิบห้าปีนะครับก็วิ่งหนีไปที่อำเภอ
ไปแจ้งเจ้าหน้าที่อำเภอบอกว่าถูกลูกตามฆ่าถูกลูกตามฆ่า
ขอให้เจ้าหน้าที่เนี่ยช่วยหน่อยทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยสิครับ
เพราะว่าคุณแม่ท่านนี้คือนางบุญส่งอายุเจ็ดสิบห้าปี
หืดกระหอบวิ่งหนีมาด้วยอาการตื่นตระหนกเลยนะครับ
ไปแจ้งกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองบนที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดลบบุรี
บอกว่าขอให้ช่วยยายหน่อยช่วยส่งเจ้าหน้าที่ช่วยยายด้วยนะฮะ
เนื่องจากลูกชายของยายเกิดอาการคลุ้มคลั่งอย่างหนัก
จากการเสพยาเสพติดทุบตีทำร้ายร่างกายยายจนบาดเจ็บ
แล้วก็ไอ้ที่ยายต้องวิ่งหนีมาเนี่ยเพราะไอ้ลูกตัวดีเนี่ยมันจะใช้อาวุธมาทำร้าย
หากไม่ได้เงินไปซื้อยาเสพติด แล้วก็เลยรีบวิ่งหนี
แล้วคิดดูว่าคนแก่วิ่งหนีมาขนาดนี้นะครับ
โดยคุณยายบอกกับเจ้าหน้าที่บอกว่าโดนลูกชายทำร้ายร่างกายมาแล้ว
นับครั้งไม่ถ้วนและครั้งล่าสุดที่คุณยายต้องรีบหนี
เพราะหนึ่งถูกทำร้ายร่างกายสองจะถูกทุบตี
ไอ้ลูกชายมันขู่จะเผาบ้านแล้วนะฮะ
ทีนี้แหละครับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองของอำเภอเนี่ย
ก็ต้องประสานไปยังผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลทะเลชุบศร
คือผู้ใหญ่ศักดิ์ชายเสตานุษย์ซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับจุดเกิดเหตุนะฮะ
คือบ้านของคุณยายเนี่ยนะครับพร้อมกับชุดเฉพาะกิจทะเลชุบศรนะฮะ
ลงพื้นที่บ้านที่เกิดเหตุทันที
พบนายสุรสิทธิ์ชิดสุขหรือว่านายเอ็มอายุสามสิบสามปี
ลูกชายของคุณยายบุญส่งนี่แหละฮะ
ตัวนายสุรสิทธิ์หรือนายเอ็มเนี่ยยังอยู่ในอาการคุ้มคลั่งอยู่เลยนะ
เมื่อเจ้าหน้าที่ได้พยายามที่จะไปพูดคุยด้วย
ปรากฏว่านายบุญส่งก็พยายามเหมือนกันครับ
พยายามจะกระโดดออกจากบ้านหลบหนีไปทางหลังบ้าน
แต่ทีนี้เจ้าหน้าที่มือไวกว่านะฮะคว้าตัวนายบุญส่งไว้ได้
พร้อมกับของกลางที่ตรวจค้นในบ้านเป็นยาบ้าหลงเหลืออยู่สองเม็ด
แล้วก็มีอุปกรณ์ในการเสพหลายชิ้นนะครับ
นายสุรสิทธิ์หรือว่านายเอ็มเนี่ยยังอยู่ในอาการเมายาอย่างหนักเลย
พูดจาเพ้อเจอตาปลือพูดวกไปวนมาด่าทอเจ้าหน้าที่
ถ้อยคำหยาบคายนะครับ ผู้เป็นแม่อย่างนางบุญส่งเนี่ย
เปิดเผยกับผู้สึกข่าวด้วยดวงตาที่แดงกล่ำนะฮะแล้วก็น้ำตาที่
ไหลอยู่ตลอดเวลาเหมือนกัน หัวอกแม่เนี่ยบอกว่าแม่ก็ไม่เคยคิดว่า
เหตุการณ์เลวร้ายมันจะเกิดขึ้นกับตัวเธอในวัยใกล้ฝั่งแล้ว
คือแก่ชะลามากแล้วนี่เจ็ดสิบห้าแล้ว มีลูกชายคนเดียวรักดังแก้วตาดวงใจ
หวงแหนธนุถนอมมาตั้งแต่เด็กนะฮะ ตอนเด็กเนี่ยนายเอ็มเนี่ยเป็นเด็กดีน่ารัก
ขยันเรียนจนกระทั่งนายเอ็มลูกชายอายุ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปีเข้าสู่หัวเลี้ยวหัวต่อ
วัยรุ่นแล้วปรากฏว่าในพื้นที่มันมีการแพร่ระบาดของยาเสพติด
อย่างรุนแรงนะครับทำให้ลูกชายแม่เนี่ยหลงผิดคบเพื่อนติดยาแม่ก็พยายามทำ
ทุกวิถีทางแล้วครับนำตัวลูกไปบำบัดรักษาจนหายขาดด้วยนะแต่เมื่อกลับมา
อยู่บ้านอ้าวลูกตัวดีก็กลับไปเสพยาอีกนะครับคุณยายบุญส่งยังบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ลูกถูกควบคุมตัวดำเนินคดีนะฮะ
ครั้งที่เท่าไหร่แล้วแม่ก็จำไม่ได้ยายก็จำไม่ได้
นี่บอกกับผู้สิทธิ์ข่าวแบบนี้อยากวิงวอนขอให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ดำเนินการหน่อยทำยังไงก็ได้ขอให้ลูกชายของตนเนี่ย
หลุดพ้นจากการเป็นธาตุของยาเสพติดอยากให้ลูกกลับมาเป็นคนดีเช่นเดิมนะครับ
ทีนี้ด้านของผู้ใหญ่บ้านก็คือผู้ใหญ่ศักดิ์ชายเสตานุษย์เนี่ย
ก็เปิดเผยบอกว่าตัวผู้ใหญ่เองแล้วก็ตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองเนี่ย
ทำการจับกลุ่มนายเอ็มมาแล้วไม่ต่ำกว่าห้าครั้ง
แต่ละครั้งก็ใช้ยุทธการยุทธวิธีจากเบาไปหานัก
เริ่มจากนำไปบำบัด สี่สิบห้า วัน เก้าสิบ วัน ถูกจับได้อีกก็บำบัดนานหน่อย
เดือนห้าเดือนเจ็ดเดือนในเรือนจำกลางจังหวัดลบบุรี
ครั้งสุดท้ายคลุ้มคลั่งทำร้ายร่างกายแม่ติดคุกติดตารางไปเจ็ดเดือน
โทษออกมาไม่นานก็กลับมาเป็นเช่นเดิมอีกนะครับ
ครั้งนี้ขอเงินแม่ไม่ได้ใช้ร่มปลายแหลมใช้ไม้เหลาแหลมเนี่ยเป็นอาวุธ
ไล่จะแทงแม่จนแม่ต้องหนีกระเจิงเลยนะฮะ
แล้วก็มีการจุดไฟเผาเสื้อผ้าที่อยู่ในบ้านไปแล้ว
คมครูบอกหากไม่ได้เงินเนี่ยเดี๋ยวจะเผาบ้านเลย
แม่ต้องไปหาเงินให้สองร้อยบาทนะครับ
แล้วก็ลูกชายคนนี้ก็เอาไปซื้อยาบ้ามาสี่เม็ดเสพไปแล้วสองเม็ด
อาการก็เป็นอย่างที่เห็นแล้วฮะจนเจ้าหน้าที่ต้องมาควบคุมตัวไว้
ผู้สื่อข่าวของเราก็พยายามจะสอบถามนายเอ็มนะซึ่งอยู่ในอาการเมายาอยู่ฮะ
นายเอ็มก็บอกว่าก่อนเทศกาลปีใหม่ นะครับ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ย คงจะติดคุกนานเลยนะฮะ
แต่ว่าก่อนจะไปติดคุกเนี่ยนี่เขารู้ตัวนะคุณนะ
ว่าจะต้องไปติดคุกเนี่ยนะฮะเพราะถูกจับกุมและยาเสพติดของกลางก็เห็นชัดเจน
แต่ก่อนจะไปขอได้ไหมขอกราบเท้าแม่เพื่อขอโทษที่ทั้งด่าทอทำร้ายและทุบตี
ขอกราบเท้าแม่สักครั้งได้ไหมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยคุณ ก็เป็นภาพนี้แหละฮะ

นายเอ็มก็กราบเท้าแม่แล้วดูผู้เป็นแม่สิคุณ

หัวอกคนเป็นแม่เนี่ยตัดลูกไม่ได้จริงแต่ก็ต้องบอกลูกสั่งสอนลูกพูดกับลูกให้เข้าใจนะ
ก็ต้องไปรับโทษสิ่งสำคัญคือบำบัดเถอะ

กลับออกมาจะได้เป็นคนดีของแม่อีกนะฮะ
กลับมาเนี่ยออกมาแล้วเนี่ยต้องสำนึกได้จริงนะ
แต่สิ่งที่แม่พูดและสะเทือนใจมากคืออะไรรู้ไหม
แม่บอกแม่แก่มากแล้วนี่เจ็ดสิบห้าแล้วแล้วลูกถ้าไปติดคุกติดตารางอีกหลายเดือนไปบำบัดหลายเดือน
ไม่รู้ว่าจะออกมาทันที่แม่ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า

แต่สุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ต้องนำตัวนายเอ็มไปดำเนินคดีต่อไปนะฮะ
ยาเสพติดไม่มีทำให้ใครได้ดีนะคะ